คุณผู้ชมฮะเรื่องของแก๊งคอร์เซ็นเตอร์แม่แก๊งคอร์เซ็นเตอร์ไม่กลัวตำรวจนะฮะ
แรงมาแรงกลับคุณผู้ชมคือมันมีคลิปนะคุณ
ตำรวจสพเมืองเชียงใหม่นะโดนแก๊งคอร์เซ็นเตอร์นะโทรเข้ามาป่วน
เรื่องบัตรเครดิตใช่ไหมบอกว่านี่บัตรเครดิต
ตำรวจก็บอกว่าผมไม่มีบัตรเครดิตแต่คุณเป็นใครอะไรยังไง
แก๊งคอร์เซ็นเตอร์คนในสายด่าตำรวจว่าอย่างนี้
ไอ้ไฟ ขออภัยคุณผู้ชม ไอ้ไฟ อืม ค่ะ
เออตำรวจบอกว่าโอ๊ยมันชิงด่าผมก่อนเลยอะ
ด่าผมก่อนแล้ววางสายไปตำรวจบอกเจ็บใจมากโดนด่าแบบนี้นะฮะ
เหมือนคุณอาริยาเลย ค่ะสดสดร้อนเลยคุณผู้ชม
ดิฉันเคยบอกว่าดิฉันอยากเจอเมื่อวานโทรมาจริงค่ะ
บ่ายสองโมงครึ่งคุณเชื่อไหมดิฉันยังไม่ทันตั้งตัวเลย
คุณเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อย ดิฉันน่ะหยิบมือถือมาใช่ไหม
แล้วเห็นแล้วเป็นเบอร์แบบบวกแปดเจ็ดสี่อะไรพวกนี้

รีบหยิบอีกเครื่องนึงมาอัดคลิปเอาไว้ก่อน
แล้ว เบอร์เบอร์ที่เขาโทรมาเห็นที่คุณอริยาส่ง มาเนี่ย แล้ว ค่ะ

บวกแปดเจ็ดสี่หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ห้าเก้าสี่ศูนย์แปด

ไม่ติด มันมันมันติดต่อไม่ได้อะเออทีนี้เล่าให้ฟังก่อน ว่างเหรอสายว่างเหรอ
ตอนที่โทรมาหาดิฉันนะดิฉันรีบหยิบมือถืออีกเครื่องนึง
อัดคลิปไว้นะตั้งใจจะมาออกข่าวอยู่แล้ว
แล้วขับรถอยู่นี่อุตส่าห์เลี้ยวรถเข้าปั๊มเลยนะ
แล้วเขาถามดิฉันเขาบอกว่าโทรมาจากปรายศนีย์ไทย
ดิฉันเนี่ยมีหมายสารแล้วให้กดเก้าดิฉันก็กดเก้าไป

เขาถามว่าดิฉันชื่ออะไรตอนนั้นนึกชื่ออะไรไม่ออก
ก็เลยนึกชื่อว่าเอออรัญญานามสกุลก็มั่วค่ะสุขสมบูรณ์

เพราะคุณรู้ว่าปรายศนีย์จะโทรมาหาคุณทำไม

ใช่เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยนะคอร์เซนเตอร์
มันก็บอกว่าให้ดิฉันสะกดชื่อ

เขาก็สะกดมาให้ดิฉันแบบผิดถูกอะ

เขาตอบกลับดิฉันว่าอะไรลองฟังดูค่ะ ครับ

ค่ะ ก็คือแปลว่าไม่มีใช่ไหมคะ
ค่ะถ้าไม่พบก็แสดงว่าไม่มีค่ะ
ค่ะ โอเค
แล้วติดต่อมาทำไมเหรอคะถ้างั้น
ก็คุณไม่ได้แจ้งชื่อจริงนามสกุลจริงแล้วดิฉันจะ
ก็รู้ได้ไงอะคะว่าไม่ใช่ชื่อจริงนามสกุลจริง ก็กูสะกดปัญญาอ่อนให้มึงฟังมึงยังโง่นั่งฟัง
ให้กูสะกดให้มึงอะ ควายปัญญาอ่อนแม่ไม่สอนหนังสือเหรอไอ้สัตว์ไปนั่งเรียนภาษาไทยใหม่นะไอ้โง่ ดีใจจังเลยได้คลิปนี้ค่ะ คือตั้งใจจะเอาคลิปนี้ไปออกข่าวตั้งนานแล้วนี่รอคอยอยู่นะคะเนี่ย ว่าเมื่อไหร่จะโทรมา อุ้ยขอบคุณมากเลยนะคะ ได้คลิป

โอ้โห คุณคุณรู้สึกไงอะโดนด่า โอ้โหคุณ คือดูดิฉันหน้าร้ายไหม
เจ็บปวดเลยค่ะคุณผู้ชมเพราะอะไรตั้งใจอัดคลิปนี้อยู่แล้วอะ
แล้วดิฉันไม่ตอบโต้นะไม่ได้แบบตอบโต้หยาบไปด้วยนะ
คือมันวางสายก่อนอะดิฉันไม่ทันได้ด่าเอาจริง
คุณแล้วเขาทำไมด่าเยอะขนาดนั้น

ให้ไปเรียนภาษาไทยใหม่จบเอกไทยมายังโดนด่าแบบนี้
นี่ที่คุณอริยาเอามาให้คุณผู้ชมได้ฟังกันนะครับ
เพราะว่านี่ยังโดนเองเลยและเชื่อว่าหลายคนคงโดนแบบนี้
และหลายคนบางคนนะเจ็บใจโดนมันด่าแล้วมันก็วางสายไป